คดีหวย สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีระหว่างครูปรีชากับหมวดจรูนมีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันทั้งคดีแพ่งและคดีอาญานะครับ
วันนี้ในส่วนของคดีแพ่งได้เริ่มต้นกระบวนการในชั้นศาลแล้วนะครับ
คดีนี้ครูปรีชาเป็นฝ่ายฟ้องละเมิดเรียกทรัพย์คืนจากหมวดจรูนฐานที่ลักขโมยสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่งของตนไปนะครับ
โดยวันนี้ทั้งคู่ได้เจอหน้ากันในสารแพ่งแต่ว่าทั้งคู่ก็ปฏิเสธที่จะไกลเกลี่ยคดีระหว่างกัน

ร้อยตำรวจเมือง
ตำรวจโทจรูญวิมูลอดีตข้าราชการเกษียณพร้อมครอบครัวเดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี
หลังสารนัดพร้อมคู่ความครั้งแรก
โดยหมวดจรูนเดินทางไปถึงศาลเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที

พร้อมบอกว่าหากวันนี้มีการไกลเกลี่ยจะไม่ยอมความ
นอกจากอีกฝ่ายจะยอมรับผิดจึงพอจะคุยกันได้
แล้วทั้งสองฝ่ายก็เดินขึ้นศาลไปที่ห้องพิจารณาคดีห้าชั้น

ครูครับขอสองนิ้วไทยรัฐนะครับ โอเคครับ ครูห้าหันมาทีนะคะโอเค ขอบคุณค่ะ
ภายในห้องไต่สวนศาลได้สอบถามทนายทั้งสองฝ่าย
ถึงการไกลเกลี่ยแต่ทั้งสองปฏิเสธ
และยื่นขอสืบพยานเพิ่มเติม
ซึ่งครูปรีชาขอสืบพยานทั้งหมด สิบห้า ปาก
หมวดจรูนขอสืบพยาน สิบสอง ปาก
โดยพยานบางส่วนของทั้งสองฝ่าย
มีรายชื่ออยู่ในสำนวนสืบสวนด้วย
ซึ่งสารพิจารณาจากสำนวนสรุปว่า
โจทย์คือครูปรีชาไคร่ครวนมีประเด็นสืบสี่ข้อ
ภาระการพิสูจน์อยู่ที่โจทย์คือครูปรีชา
เพราะเป็นคนกล่าวอ้างซึ่งจำเลยปฏิเสธ
ขณะที่ประเด็นสืบของฝ่ายจำเลยมีสองประเด็น
วดจรูนบอกว่าหลังขึ้นศาลก็ดีใจความจริงจะได้ปรากฏ
ส่วนเรื่องการจำลองสถานการณ์เหมือนฝ่ายครูปรีชา
หากทางกองปราบประสานมาก็ยินดี
ส่วนจะมีการนำพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ไปใช้ในชั้นศาลหรือไม่ตอนนี้ยังไม่ขอตอบ
สำหรับบรรยากาศภายในห้องพิจารณาคดีวันนี้
คู่ความทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีการพูดคุยกัน พูดคุยกับคุณปรีชาบ้างไหม มองหน้ากันไหมคะอยู่ในศาล ไม่ไม่ไม่ไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้พูดกันเลย ก็มีดูบ้าง
ก็ดีครับดีดีความจริงมันจะได้ปรากฏไง ให้ ชาวบ้านชาวช่องก็จะได้เห็นจะได้รู้ ว่าใครผิดใครถูกนะ ด้านครูปรีชามั่นใจข้อเท็จจริง

ไม่ได้พูดคุยกับหมวดจรูน
แต่ตัวเองได้ยกมือไหว้เพราะอายุน้อยกว่า ได้มีการพูดคุยกันบ้างไหมคะ ไม่มีครับ
ก็เมื่อกี้ยกมือไหว้กันดีครับ ทักทายครับยกมือไหว้ครับ ก็เป็นน้องเราก็ต้องยกมือไหว้รุ่นพี่ครับ ตามมารยาทของคนไทย ก็ไม่ได้พูดคุยครับ ยกมือไหว้ แต่ท่านก็ท่านก็รับไหว้ครับ ยกมือไหว้แล้วมีพูดอะไรไหมคะคุณครู ก็มีทั้งบุคคลมีทั้งวัตถุพยาน ทางฝั่งนั้นก็ค่อนข้างมั่นใจฝั่งเรามั่นใจแค่ไหนคะ คือความมั่นใจมันมีอยู่แล้วนะครับ แต่ทั้ง
มวลเนี่ยก็แล้วแต่ดุลพินิจของสองศาล วันนี้ถือเป็นวันแรกที่สื่อมวลชนได้ทราบว่า
ทนายฝั่งครูปรีชา คือนายเกรียงไกรนาควรี
หลังมีข่าวว่าเปลี่ยนทนายความ

เพราะจากการสอบสวนพยานต่างให้ข้อมูลตรงกัน
รวมถึงการสืบที่มาเส้นทางของสลาก
ชุดที่ถูกรางวัลก็ไม่ผิดเพี้ยน มั่นใจว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ด้วยความสุจริต แล้วทำหายจึงต้องติดตาม
ส่วนหลักฐานที่เป็นคลิปเสียงและภาพการสนทนาทางไลน์นั้นไม่ใช่หลักฐานที่จะชี้ขาดทางคดีได้
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุเนื้อหาว่า
จับพิรุธหลักฐานสำคัญเชื่อมโยงถึงเจ๊บ้าบิน ในคลิปที่ออกรายการรายการหนึ่ง วันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา
และภาพข่าววันที่ครูปรีชาไปจำลองเหตุการณ์ร่วมกับตำรวจกองปราบที่ตลาดเรซิตี้
ว่าไปซื้อลอตเตอรี่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม แล้วแวะซื้อผักบุ้งและปลาทอด
แต่จากภาพที่โพสต์เมนูผัดผักบุ้งกลับเป็นวันที่ สามสิบ ตุลาคม
และจากการที่มีการไลฟ์สดผ่านช่องทีวีช่องหนึ่งครูบอกว่า
หลังรับลอตเตอรี่มาก็พูดกับแม่ค้าว่า ห้าสามสามเจ็ดสองหก คล้ายกับป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์
แต่ป้ายทะเบียนรถของครูคือ แปดสาม
ชาวโซเชียลก็ไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากทั้งให้กำลังใจครูปรีชาและหมวดจรูญ
ซึ่งส่วนใหญ่อยากให้คดีนี้จบโดยเร็ว เพราะเป็นคดีใกล้ตัวและเป็นที่สนใจของประชาชน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน